ประโยคนี้ว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขมันมีอยู่จริงนะ
จะเล่าให้ฟังค่ะถึงความแข็งแรงของคุณยายมาราศี
คุณผู้ชมค่ะท่านเป็นนักแสดงอาวุโสแล้วแหละ
แต่ว่าหลายคนก็คงคุ้นหน้าคุ้นตาท่านดีนะคะ
ทุกวันนี้บอกเลยว่าท่านแข็งแรงมากค่ะ

เราได้รวบรวมภาพกิจกรรมน่ารักค่ะ
ของคุณยายมารสีเนี่ยช่วงที่อยู่บ้านมาให้ได้ชมกัน
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าคุณยายมาราศีเป็นคนที่อารมณ์ดีมากเลยค่ะ

มีทั้งการลุกขึ้นมาเต้นแบบน่ารักแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
หรือจะเป็นการออกกำลังกายนะคะ
คุณยายก็ทำได้เช่นเดียวกัน
รวมไปถึงการใส่นวมต่อยมวยไปเลยค่ะ

คุณยายมารสีเนี่ยแข็งแรงจริงนะอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริง
เห็นแบบนี้อายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีแล้วนะคะ

และล่าสุดค่ะทั้งครอบครัวเนี่ยเขาเพิ่งจัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิด
อายุครบหนึ่งร้อยหนึ่งปีให้กับคุณยายมารสีไปนะคะ
แต่เป็นการฉลองกันแบบภายในครอบครัวค่ะแบบปลอดภัยไม่กี่คนนะคะ
ก็มีคนส่งคำโวยพรให้คุณยายมามากเลย
ทางด้านคุณยายเองก็เลยขอฝากคำขอบคุณมาด้วยนะจ๊ะ

ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อวยอวยพรวันเกิดให้กับยาย ขอให้ให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกับวันนี้ฉันมีความสุขกันแล้วกันนะคะ สวัสดีปีใหม่

ใช่ค่ะให้สุขภาพแข็งแรงนะคะคุณยาย